จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด

เพราะว่าได้ข่าวว่ารถติดมากถึงมากที่สุด

ใช่ค่ะ ทางนั้นรถติดมากติดมาเป็นชั่วโมง
ฉันคิดว่ามันคงจะติดไปทั่วนะฮะ

ก็ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเปิดแบบดูดูออนไลน์ได้ใช่ปะ นะจะได้เป็นการแบบว่าเพ ถูกต้องก็ดูออนไลน์กันไปนะคะ

เอาละค่ะเรายังติดตามสถานการณ์นะคะสิบสามชีวิตนะคะที่อยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอยู่
จะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าล่าสุดระดับน้ำภายในถ้ำ
ยังคงเป็นอุปสรรคในการที่จะนำตัว เด็กออกมา
นะจากเนินนมสาวนะซึ่งก็ รวมถึงบางจุดเนี่ยนะคะต้องบอกอย่างนี้แล้วว่า
ทางเข้าเนี่ยนะบางทีมันคดเคี้ยวมากแล้วบางทีมันก็จะเป็นรูแบบว่าเล็กมากเลยนะ
กว่าที่จะแบบว่าสอดตัวเข้าไปเราจะเห็นว่าเนี่ยพวกซีนนะฮะ
ที่แบบว่าพวกซิลที่แบบว่าเอาพวกทั้งออกซิเจนเข้าไปต่ออะไรต่างนานาเนี่ย
จะต้องแบบว่าเข้าไปแบบว่าลอดเข้าไปอยู่ในรูเล็กเนี่ยนึกออกมา
แล้วก็เอาถังเนี่ยค่อยสอดเข้าไปแล้วก็เอาตัวนี้ค่อยดันเข้าไป
ดันเข้าไปเนี่ยกว่าจะไปถึงตรงโถงที่สามนะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะ
ระหว่างห้องโถงสองเนี่ยนะไปถึงห้องโถงสามเนี่ยน้ำลดจน สามารถเดินได้บ้างแล้ว
ก็จะเป็นอาหารอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้ก็เลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งจะมีนะเดี๋ยวบางภาพนั้นจะมีแบบว่าต้องแบบลอดเข้าไปเลย
เดี๋ยวต้องลอดเข้าไปเลยซึ่งแบบว่าดูแล้วแบบว่าอันตรายมากเลยทีเดียว
แล้วเราลองคิดดูสิว่าเราจะทำยังไงกับเด็กสิบสามคนเนี่ยนะ
ที่เขาจะต้องแบบว่า ฝึกในการหายใจในการดำน้ำใช่ไหม
และยังต้องออกมาในรูแบบนั้นนะคะ
นั้นในขณะนี้เนี่ยนะเราก็ได้มีการสำรวจเนี่ยนะฮะ
ปล่องบริเวณเหนือถ้ำเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ
เป็น อีกทางเลือกหนึ่งนะในการที่จะนำ สิบสาม ชีวิตเนี่ยออกมาจากถ้ำได้นะคะ
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่หาวิธีอื่นในการที่จะลำเลียงน้องออกมากันเลยนะคะ
พร้อมด้วยจะนำอุปกรณ์ว่ายน้ำแล้วก็ดำน้ำมาสแตนบายรอเอาไว้ด้วย
โดยทางนายอาสานคนขยันเนี่ยผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดตรังเนี่ย
ที่เขาเป็นทีมพวกเก็บรังนกอะพวกนี้เขาก็จะปีนป่ายแบบว่าเขาเขามากเลยทีเดียวนะคะ
ค้นหาโพรงนะที่ใกล้เคียงกับจุดที่ สิบสาม ชีวิตอยู่เนี่ยพบว่ามีอยู่สองโพรงนะ ค่ะ
แต่ว่านะฮะพอไปสำรวจเอาจริงแล้วนี่เนี่ยนะคะ

ใช่เพราะลงไปได้เพียงแค่หกสิบเมตรเท่านั้นเอง
ส่วนโพงที่สองเนี่ยก็ตันเช่นกัน

จึงต้องใช้วิธีการเดินสำรวจอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะฮะ
ตามลำห้วยนะคะแล้วก็ไล่ลงมาตามลำทาน
เพื่อที่จะค้นหาโพรงแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางนะฮะ
ที่สามารถจะพาสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องแบบว่า
ให้ความรู้สึกที่ดีนะฮะกับคนที่อยู่ในถ้ำ
กับคนที่อยู่เขาเรียกว่าทำงานทั้งหมด

เขาได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มอย่างนี้นะคะ

เน้นการป้องกันไม่ให้เกิดความผิดปกติทางจิต

ทั้งโดยทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะ
ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวกันเลยทีเดียวอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะให้สามารถปรับตัวกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โดยมีการตรวจประเมินปัญหาสุขภาพจิตเป็นระยะ
สอนให้มีทักษะการจัดการความเครียดต่างนานาด้วยนะคะ
ส่วนกลุ่มของที่สองของผู้ปกครองแล้วก็ญาติ
ก็จะเน้นเป็นแบบแผนแล้วก็วิธีการดูแลเด็ก
ที่เหมาะสมหลังเหตุการณ์นี้จบแล้ว
ซึ่งในระหว่างที่รอเด็กออกมาจากถ้ำ
ทีมสุขภาพจิตก็ได้มีการเตรียมพร้อมซักซ้อมทุกครอบครัวเลย
ถึงแนวทางการดูแลจิตใจของเด็ก
ซึ่งจะเน้นใช้คำพูดที่ส่งผลต่อกำลังใจแล้วก็สภาพจิตของเด็กทุกคนค่ะ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมานะตอนนี้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นดราม่าเยอะแยะมากมายเลยนะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ยมีผู้คนเนี่ยนะคะให้ความคิดเห็นเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลย
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะฮะมันมีความเห็นใจ
บางคนก็แบบว่าเห็นแบบว่าขัดแย้งว่าทำไมเด็กพวกนี้เข้าไปแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหานู่นนี่ต่าง

ดังนั้นเนี่ยนายแพทย์ ธรณินกองสุขเนี่ยได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุง จังหวัด เชียงใหม่เนี่ย ตรงไหน ค่ะ
ก็ได้อยากจะบอกกับสังคมอย่างนี้นะคะว่า
อันที่หนึ่งเนี่ยนะคะขอวอนให้สังคมไทยเนี่ยนะมองในมุมบวก
ส่วนข้อสองเหตุการณ์นี้คืออุบัติเหตุ
เข้าใจไหมมันไม่ได้แบบว่าตั้งใจที่จะแบบว่าให้มันเกิด
สามนะคะไม่โทษค่ะแล้วก็ไม่ตัดสินใจด้วยว่าใครผิดหรือถูก
อันนี้นะชัดเจนเลยทีเดียว
แล้วก็อันที่สี่เนี่ยนะคะมองว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
ไม่มีใครหรอกนะคะอยากที่จะให้มันเกิด
ถ้ารู้ล่วงหน้าจะเอาไหมล่ะจะเข้าไปไหม

เป็นต้นเหมือนเวลาขึ้นเครื่องบินเราจะรู้ไหมว่าเครื่องบินมันจะตก

อันที่ห้าเนี่ยนะคะข้อเท็จจริงนั่นก็คือทีมหมูป่าเข้าไปในถ้ำ
แล้วฝนเกิดตกแล้วก็ตกอย่างต่อเนื่อง
น้ำมันถึงได้ท่วมมาปิดทางออก
ส่วนอันที่หกสังคมควรจะทบทวนแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้
เรื่องการช่วยเหลือตนเองแล้วก็ทีมเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้
อันหนึ่งเนี่ยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยในทีมของผู้ที่ช่วยเหลือเนี่ยนะเขาก็มีความคิดเห็นอย่างนี้คือว่า
ถ้าสมมุติว่าเข้าไปเนี่ยแล้วมันยากแล้วถ้าน้องทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องฝึกด้วยวิธีการดำน้ำ
เขามีการคิดว่าเราลองทำเป็นเหมือนสวนสนุกไหม
นั่นก็คือว่าณตอนนี้ก็จะมีส่วนของวิศวกรของชอการช่างเนี่ย
เขาเข้าไปสกัดหินที่มันเป็นช่องเล็กให้มันเปิดกว้างขึ้น
เนี่ยทำทั้งวันทั้งคืนก็จะทำเพื่อจะให้มันกว้างขึ้น
เขาก็เลยออกความเห็นว่าเออแล้วถ้าทำอย่างนี้ทำเป็นท่อเหมือนเวลาเราไปสวนสนุก
ทำเป็นท่อเนี่ยเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็พอไปถึงของเด็กเนี่ย
แทนที่เด็กจะดำน้ำมาก็ให้คลานเข้ามาตามท่อผ่านท่อเนี่ย
มันเหมือนกับแบบเอาคว่านะก็คือแบบสวนสวนน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างนี้จะดีไหม
ซึ่งก็ไม่เลว ก็อาจจะเป็นไปได้แต่อาจจะใช้เวลาในการทำค่อนข้างช้า
ก็แน่นอนแล้วอันนี้ก็มีการ แบบว่าขึ้นตามโพรงซึ่งตอนนี้มัน เป็นท่อแบบนี้
เป็นท่อในลักษณะแบบนี้นึกออกไหม ใช่แทนที่แบบว่าจะต้องฝึกในการที่จะต้องแบบดำน้ำ ตัวมุดเข้าไป
ซึ่งน้องทุกคนเนี่ยก็ว่ายน้ำกันไม่เป็นถูกไหมคะ
นั้นเนี่ยก็ไปตามท่อนี้ซะ เออมันก็จะ ง่ายดี ใช่ อ๋อ แล้ว ก็ค่อยๆ ไหลไปตัวไป เรื่อยๆ
แล้วตอนนี้เนี่ยนะจะบอกว่าที่อยู่ของน้องๆที่อยู่กันสิบสามคนตอนนี้เนี่ยก็มีผู้คนเนี่ยเข้าไปแบบดูแล
ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอของฝ่ายซีหรือว่าอำนวยนี่ต่างนานาเนี่ยตอนนี้อากาศมันก็เริ่มน้อยลง
ถูกต้อง ใช่ไหมเพราะคนมันเยอะขึ้นมันก็จะมีการแย่งอากาศกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ หก กรกฎาคมเนี่ยค่ะนายภาสกรบุญยลักษณ์ก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็มีแถลงเมื่อช่วงเช้านะคะระบุเมื่อเวลาตีสอง
ก็เป็นเรื่องของจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
นักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการ
ก็หมดสติขณะที่ดำน้ำหลังจากลำเลียงขวดอากาศเข้าสนับสนุนการทำงาน
ภายในถ้ำหลวงจากโถงสามไปสามแยกนะคะ
ขณะที่พลเรือตีอาภากรอยู่คงแก้ว
พบหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหน่วยซิลก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปลดเกล้ารับศพจ่าเอกสมานไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
พร้อมกับย้ำว่าเราไม่ได้ทำภารกิจด้วยความบ้าบินหรือไม่มีแผน
ทั้งที่สถานการณ์บีบคันเวลาค่อนข้างจำกัด
ซึ่งจำเป็นต้องเร่งวางขวดอากาศเป็นระยะ โดยนักดำน้ำหนึ่งคนต้องขนขวดอากาศคนละ สาม ถัง
เป็นนักไตรกีฬาออกจากราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่ามาช่วยภารกิจค้นหาทีมหมูป่าทันทีที่ทราบว่าต้องการใช้นักดำน้ำจำนวนมาก
จ่าเอกสมานก็รับหน้าที่ดำน้ำวางขวดอากาศบนเส้นทางจากห้องโถงสามไปจนถึงบริเวณสามแยก
ภารกิจที่ได้รับมอบหมายนั้นสำเร็จ
จ่าสมานหมดสติอยู่ในน้ำจึงช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตจ่าเอกสมานได้นะคะ
ซึ่งขณะนี้วันนี้ก็มีการ ลำเลียงนะคะเรียกว่า
ศพไปที่วัดสัตหีบนะคะเมื่อเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งจะมีทำพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพด้วยนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวจ่าสมานด้วย
ซึ่งจริงต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนเราบอกเลยว่า
เป็นฮีโร่เป็นฮีโร่เพื่อช่วยชีวิตพวกเราน้องทั้งสิบสามคนจริงนะคะ
ก็ปฏิบัติหน้าที่จนแบบเต็มกำลังความสามารถของตัวเองจริงนะคะ
นี่ฉันกำลังจะหาอันที่เป็นเรียกว่าคลิปนะฮะ
ที่เขาเข้าไปเนี่ยถ่ายนะ ช่วงที่เข้าไปใช่ไหมคะป้าแจ๋วลงป้าแจ๋วลงเป็นคลิปเลยค่ะ
ที่เป็นช่องเล็กอย่างนี้คุณลองดูสิ
มันจะมีบางช่วงเวลาที่ต้องถอดถังออกซิเจนออกแล้วดันถังเข้าไปก่อน เข้าไป

แล้วก็ตัวเนี่ยก็ค่อยตามเข้าไปในลักษณะแบบนี้คุณลองคิดดูดิ
แล้วมันใช้เวลาเนี่ยนานมากเลยนะ

แล้วก็จากทางเข้าไปจนถึง ลานนมเนินนมนมสาวอะไรเนี่ย
หน่วยซิลเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าไม่แข็งแรงอะ

เราก็เลยจะเห็นว่า จ่าเอกนะก็อาจจะแบบ
ทำงานหนักมากนึกออกไหมแล้วพักผ่อนน้อย
แล้วพอลงไปทำงานเนี่ยนะคุณลองคิดดูนะว่าวันหนึ่ง
เขาจะต้องแบบว่าเอาถังเข้าไปให้ได้ตั้งสิบถังนะนะ
ต่อวันนะไปกลับอย่างนี้ลำเลียงอย่างนี้ไปมาก
แล้วคนเนี่ยก็ทำอยู่คนเดียวอย่างนี้หรืออยู่ในกลุ่มเดียว
มันไม่ได้มีมือผัดมือเปลี่ยนอย่างนี้ใช่ไหม
พอเข้าไปก่อนจะออกมาอีกเข้าไปอีก
เนี่ยต่างนะ มันเหนื่อยมากนะ ใช้เวลา
บางทีก็อาจจะเป็นลมได้นึกออกไหมฮะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราต้องแสดงความเสียใจ
ไปกับทางครอบครัวของจ่าเอกสมานด้วย
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานตอนนี้นะคะ
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็เป็นกำลังใจให้เสมอ
อีกหนึ่งข่าววันนี้เราได้เห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ที่ภูเก็ตเรียกว่าเกิดกรณีเหตุเรือฟินิกซ์
เกิดอับปางระหว่างกลับมาจากเกาะเฮอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
โดยมีนักท่องเที่ยวโดยสาร เก้าสิบสาม คน
และลูกเรือ สิบสอง คนรวมเป็น หนึ่งร้อยห้า คนนะคะ
สำหรับความคืบหน้าเมื่อเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็
นายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวว่า
การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและช่างเครื่องของเรือเซเรนาต้า
ซึ่งศูนย์หายขณะที่เจ้าหน้าที่พบตัวผู้สูญหายทั้งสองรายแล้ว
ทราบชื่อก็คือนายอรุณสับฮาบินนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ช่างเครื่องและนายสันหัวฟางชาวจีน
อายุ สามสิบ ปี นักท่องเที่ยวชาวจีน โดยพบที่บริเวณเกาะไก่จังหวัดกระบี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำทั้งสองคนกลับเข้าฝั่ง
บริเวณท่าเทียบเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ต
พบว่าอาการปลอดภัยหลังจากนั้นก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลฉลอง
ก่อนที่จะนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตต่อไปด้วยนะคะ
ซึ่งสำหรับการค้นหานักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุจากเรือฟินิกซ์
จำนวน ห้าสิบแปด รายนะคะโดยอัปเดตล่าสุดเลยนะ
ตอนนี้ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยห้า คน
เป็นนักท่องเที่ยว เก้าสิบสาม คนนะคะ ลูกเรือแล้วก็ไกด์ สิบสอง คน
ส่วนตอนนี้ที่ช่วยได้มาก็คือ สี่สิบแปด คน
พบศพลอยติดเกาะ สิบห้า คน แล้วก็พบศพในซากเรือ ยี่สิบหก คน
ตอนนี้เนี่ยที่ยังศูนย์หายอยู่อีกจำนวน สิบหก คนนะคะ
ยังหาไม่พบอีกสิบหกคนด้วยกันค่ะ

สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตก็ออกประกาศ
ห้ามเรือออกจากฝั่งกรณีที่มีมรสุมคลื่นลมแรง

ซึ่งขณะนี้เนี่ยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ต
ได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกว่ามีฝนตกหนัก
แล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน
มีกำลังแรง แล้วก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรด้วยนะคะ
ตอนนี้ชาวเรือเองก็ต้องปฏิบัติ ตามนิดนึง
เพราะว่าบางทีก็ห้ามเรือที่มีความยาวน้อยกว่าสิบเมตร
ที่จะเดินทางไปเกาะพีพีเกาะราชาแล้วก็พื้นที่ทะเลเปิดออกจาก

เกาะโหลนะคะแล้วก็เกาะบริเวณใกล้เคียงเกาะภูเก็ต
ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งทางวิทยุของทีมกู้ภัยก็บอกว่า
พบเรือลำที่จมอยู่บริเวณเกาะไม้ท่อน

ส่วนตอนนี้ใต้เรือนะคะหรือว่าปพิชัยนาวาเฝ้าเรือจมลำดังกล่าวอยู่
ก็นักประดาน้ำกู้ภัยก็เจอซากเรือฟีนิก
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
เมืองต้นก็คาดว่าจะมีร่างติดอยู่ภายในจำนวนมาก
ตามที่เราได้บอกไปว่าทั้งหมดกี่คนด้วยกันนะคะ
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยนะคะรายงานอากาศเนี่ย
ในส่วนของภูเก็ตตอนนี้นะฮะอากาศเริ่มดีขึ้น
สามารถที่จะออกไปค้นหาได้มากขึ้น
นั้นเขาก็จะค้นหาคนที่เสียชีวิต
ศูนย์หายอีกสิบหกคนที่ยังไม่พบนะตอนนี้
ตอนนี้มีภาพล่าสุดจากภูเก็ตตอน
ตอนเมื่อตอนตอนบ่าย
ท้องฟ้าก็กำลังปลอดโปร่งแล้วนะคะสาธุนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยชีวิตนี้
ดงความเสียใจกับ ค่ะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่สูญหายหรือก็สูญเสียกันไปเลยทีเดียวนะคะ
เอามาอีกเรื่องหนึ่งเตือนภัยกันสักนิดนึงนะคะ
ก็มีแบบว่า สาวที่จะเรียกว่าฉลาด เกินไป ฉลาด เกินไปนะในในทางที่ไม่ดีนะคะเขาอย่าง หืม ฉลาดอ๋อฉลาดเกินอีก
มีกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ประกอบการให้รถเช่าที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเข้ามาเจรจานะ
แล้วก็มีการกักตัวเนี่ยนางสาวโชติกาหรือว่าน้องเนนอะไรเนี่ยนะคะซึ่งก็พบตัวนี้ที่ปั๊มน้ำมัน
ผลปรากฏว่าก็กักตัวเอาไว้เป็นดำเนินคดีเกิดเรื่องราวขึ้นแบบนี้ค่ะ
คือเจ้าของร้านโกโก้รถเช่านะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็เป็นผู้ที่เสียหายเล่าให้ฟังว่าก็มีผู้หญิงลายหนึ่งที่เป็นลูกค้า
มาเช่ารถนะฮะเก่งป้ายแดงด้วยนะฮะทะเบียนกไก่
เอาไปจากร้านก็มีการกำหนดคืนภายในสามวัน
แต่พอถึงกำหนดเวลาจะคืนแล้วเนี่ยก็โทรมาใช้วิธีการโทรมาบอกว่าเดี๋ยวขอเช่าต่ออีกนะ เขาก็บอกว่าโอเคถ้าเช่าต่อนี้ก็ได้แล้วก็
ยังจ่ายเงินนะยังส่งเงินจ่ายเงินมาในค่าเช่านะก็เป็นเดือนไป
ตอนนี้พอนานเข้านานเข้าเนี่ยช่วงแรกก็มีการจ่ายค่าเช่านะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีพอจ่ายค่าเช่าไปอย่างนี้เสร็จปั๊บ
มีอยู่ครั้งหนึ่งมันดูรู้สึกมันเนิ่นนานเหลือเกิน
ทางเจ้าของรถเช่าเนี่ยเขาก็โทรไป
โทรไปนางก็บอกว่าเออก่อนที่จะยิน
คือแบบว่าถ้าคือบ่ายเบียงอยู่อย่างนั้น
ตอนแรกก็ไม่รับสายตอนหลังก็มาบ่ายเบียงนู่นนี่นั่นต่างนานา
แล้วก็บอกว่าถ้าอยากจะเอารถคืนก็มาเอาที่ขอนแก่น

ก็เลยนั่งรถไปเพื่อที่จะไปเอารถคืน
ผลปรากฏว่านะฮะจากการสอบถามเจ้าของ รถเจ้า
เจ้าของรถที่เขาที่ให้เช่ารถไปเนี่ย

นำรถไปจำนำเอาไว้ เก้าหมื่น บาท

แล้วหารถได้เนี่ยจากการที่แบบว่าดูเขาเรียกว่าอะไร
เขาสแกนเอามันจะมีไอ้ที่สแกนไว้ใช่ไหม

เสร็จแล้วก็ไปเจออยู่ที่บ้านคนคนนี้

โดยเอาหลักฐานไปยืนยันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ว่านี่เป็นรถของเขาจริงว่าจะเช่า

แต่ผู้หญิงคนนี้เอามามัดจำกับเจ้าของบ้านนี้
บาทใช่พูดกันอยู่ยาวนานผลปรากฏว่าก็ได้รถคืนมา
แล้วก็มีคนบอกว่าพบกับผู้หญิงคนนี้
ที่ชื่อแนนที่ปั๊มน้ำมันแถวสนามบินตรงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะ

เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะรถคันดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ที่ว่าอยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยนะ
พอพบแล้วจับตัวได้แล้วมีเอกสารแล้ว
จากการที่แบบว่าเช่ารถมาเนี่ยนะผลปรากฏว่าเนี่ยเขาทำกันเป็นกระบวนการเลยทีเดียวนะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถูกเชิดรถหายไปเนี่ย
กว่าสิบรายนะรวมประมาณสักยี่สิบคันได้
เชื่อว่าเป็นการทำเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มกันเลยทีเดียวนะ
กระบวนการนี้เขาก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อที่จะนำมาแจ้งตำรวจก็ดำเนินคดีกันต่อไป
อันนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะแต่มันก็เช่ากันได้ง่ายอยู่แล้ว
ที่รับจำนำทั้งที่รถคันนี้ไม่ได้เป็นชื่อของผู้หญิงคนชื่อแนน

อย่างนี้มันมีมีความผิดด้วยกันไหมกับการที่แบบว่า ไม่รู้แล้วเขายืมเขาเขายอมคืนรถกันง่าย
นี้เลยเหรอคะถ้าเขามีคนเอาไปจำนำหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้อันนี้มันแบบ ก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่ามันคือกระบวนการทั้งหมดหรือว่าอะไร

ตอนนี้อาจจะต้องมีระบบความป้องกันนิดนึง

อาจจะต้องแบบมีรายละเอียดต่าง

หรือถ้าคืนก็อาจจะต้องคืนตามกำหนดจริง
มาให้เห็นตัวแบบไม่ใช่โทรศัพท์มา
แล้วแบบจะมาขอเช่าต่ออะไรแบบนี้

สำหรับผู้ประกอบการรถเช่านะคะ

เดี๋ยวลองดูโมเดิร์นแบบที่ว่าช่วงหน้าสักครู่เดียว
ค่ะ

มาทันฟังข่าวที่น่าเศร้าสองข่าวของพี่กับคุณน้องรถเมย์เลย
เสียใจมากเลย เศร้ามาก ใช่
นี่เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระเนี่ยเป็นอย่างนี้

อยู่ดีก็ทั้งเรือทั้งคนทั้งเรื่องน้ำ
คอปเตอร์ แล้วก็มีไฟไหม้ด้วย แล้วก็น้ำอากาศ

อีกหนึ่งข่าวเขาเรียกว่าตื่นตากันเลยทีเดียวกับสารพระภูมิยุค สี่จุดศูนย์ สไตล์โมเดิร์น
แต่เป็นบ้านการ์ตูนหลังใหญ่คุณแม่มันไม่ใช่โม

จะเห็นเป็นแบบโมเดิร์นเนี่ยหลังคาเป็นแบบ

มีตายายอยู่ในอยู่ใน ชอบมาก

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากโลกโซเชียลนั้น
แห่ภาพแล้วก็ข้อความขณะทำพิธียกสารพระภูมิ
และสารตายายเรียกว่าอลังการมาก
ทั้งด้วยขนาดของสารพระภูมิสารตายายแล้วก็ความแปลกไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปยังสถานีบริการน้ำมันเชลส์

ซึ่งอยู่ติดริมถนนสายหลักที่มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเทศบาลเมืองโพธาราม

โตมากแล้วเนี่ย
พบสารพระภูมิเจ้าที่ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าของสถานีบริการน้ำมันด้วยนะคะ
มีรูปแบบต่างจากที่เคยพบเห็นทั่วไป
เนื่องจากว่าตัวสารมีลักษณะเป็นบ้านการ์ตูนขนาดใหญ่
โดยขนาดของสารพระภูมินั้นสูงนะพี่นะ

ส่วนสารตายายมีขนาดสูงสามเมตร

นอกจากนี้ที่บริเวณหน้าศาลยังมีโต๊ะที่วางกระถางทูบ
และแจกันดอกไม้เป็นรูปดอกเห็ดขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีการจัดลานพื้นที่หน้าศาลเพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้าไป
กราบไหว้สักการะมีม้าลายขนาดใหญ่สองตัวแกะ
มีแกะคุณแม่ก็คุณแม่เห็นมีเป็นเหมือนเนเทอร์แลนด์นิดนึง

ตุ๊กตาผู้ดูแล หนึ่งตนมีม้าลายด้วย
จากการสอบถาม เจ้าของที่นี่นะคะเจ้าของธุรกิจ

เขาบอกว่าที่เขาทำรูปแบบของสารนั้น
ตนเองคิดแบบมาจากจินตนาการที่อยากจะให้มันเป็นแบบสไตล์การ์ตูน
ที่มีความทันสมัยน่ารักอยู่แล้วดูแล้วมีความสุข
สะท้อนถึงความชื่นชอบโดยเฉพาะชาวบ้าน
หรือนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมายังโพธาราม

คุณพี่ก็เข้ามาใช้บริการปั๊มน้ำมัน
ก็อย่างที่บอกไปสามารถเข้าไปสักการะได้
เพียงแต่ว่าช่วงหลัง สิบสองนาฬิกาเนี่ย
จะไม่ถวายอาหารคาว หวานแล้วนะคะอันแน่
ห้ามถวายถวายได้เฉพาะเครื่องดื่มเท่านั้นด้วย นะคะน้ำอย่างเดียวโอเค

เครื่องเส้นไหว้ก็เหมือนกันถ้าจะไปไหว้นะคะ

ใช่ห้ามอาหารหลังเที่ยงถวายได้แต่น้ำ

ผ่านไปผ่านมาหนูว่าคนน่าจะถ่ายรูปเยอะ

ไปถึงอ่าวตายมีตายายอยู่
เดี๋ยวก่อนสารพระภูมิเนี่ย

ที่อยู่คืออะไรนึกออกป่ะ

ใช่มินิมอลมากเลย
อันนั้นเจ้าที่ก็อาจจะบอกว่าน้อย

อย่างนี้อยากบอกกับคนที่เขาทำเนี่ยบอกว่าไหนเราลองทำการ์ตูนแบบว่าการ์ตูนไทยสิ

เข้าใจคำนี้ไหมแทนที่จะเป็นการ์ตูนดิสนีแลนด์ฝรั่งอะไรอย่างนี้

ก็เป็นการ์ตูนไทยอะนึกออกไหม การ์ตูนไทย
เยอะแยะไปหมดเลยเป็นสารไทยเป็นการ์ตูนไง
ใช่อันนี้น่ารักจะตาย
ถ้างั้นเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ที่จังหวัดพยาวนะคะ
ไปเจอมีเราไปเจอแต่ว่าที่นี่เขาอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วก็คือ
ที่ใต้ต้นมะค่าโมงไม้มีค่าด้วยนะคะที่จังหวัดพยาว

ชาวบ้านในพื้นที่นะคะบ้านต้องที่อำเภอปงจังหวัดพยาว
ก็นำผู้สื่อข่าวไปดูบ่อน้ำผุด
ที่มีขนาดความกว้างประมาณสองคูณสามเมตร
เกิดขึ้นที่บริเวณใต้ต้นมะค่ามงขนาดใหญ่
ที่มีอายุหลายร้อยปีคือต้นเนี่ยหลายร้อยปี

สภาพของบ่อน้ำผุดนั้นจะมีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปีและใสกิ้ง

เพราะว่านางศรีแก้วคำชมชาวบ้านวัยหกสิบสามปี
บอกว่าเกิดมาเนี่ยก็มีแล้ว

แล้วก็มีการขุดคุยผิวดินที่น้ำมันผุดออกมาเนี่ย

คุณยังไงก็เจอความใสนะฮะใสตลอดเวลา

ต่อมาทางหมู่บ้านก็ได้ทำบ่อปูนซีเมนไว้ทางด้านหน้า

เหมือนกับกรองมาอย่างดีเลยทีเดียว

บ่อน้ำดังกล่าวเนี่ยได้เห็นมาตั้งแต่จำความได้เหมือนกัน
ก่อนหน้านั้นตอนที่ไม่มีเครื่องกรองน้ำหรือใดนะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้แล้วก็ระแวกนี้

ขณะนี้ก็ยังนำไปดื่มกิน
นะก็ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ด้วย

กินแล้วก็ดื่มแล้วก็หาย เอาเครื่องแล้วก็มีคนเอาเครื่องเซ่นไหว้เนี่ยมาสักการะบูชา มีสิทธิ์ใช่
แล้วก็เรียกบ่อน้ำนี้ว่าบ่อยาคาเย็นหนองต้องเป็นภาษาพื้นถิ่นเขา
จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีคนเดินทางมานำน้ำไปดื่มกินไม่ขาดสาย
แล้วก็หมู่บ้านก็ได้เตรียมการจะทำให้บ่อผุดดังกล่าวเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
พักผ่อนเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยก็ร่มรื่นสวยงามด้วยนะคะ
ใครที่ไปอำเภอปงจังหวัดพยาวก็ไปดูกันหน่อย
นี่แต่ต้องขอบอกอย่างนี้นะมันสะอาดแล้วก็ใสแน่นอนเพราะมันผ่านชั้นหิน
เป็นน้ำแร่จริงใช่มันผ่านชั้นหินมาอย่างนี้
ก็เท่ากับเป็นการกรองเวลาเรากรองคุณไปดูที่กรองน้ำข้างในลองผ่าออกสิ
น้ำเนี่ยมันจะต้องผ่านส่วนต่างเพื่อเป็นการกรอง
แล้วเนี่ยพอเวลาพอเวลามันเนิ่นนานอย่างนี้มันมีแร่ธาตุอยู่นะพวกหินพวกนี้
น้ำเนี่ยมันก็จะผ่านพวกนี้มาใช่ไหมใสแล้วก็ได้แร่ธาตุพวกนี้มา
ผลปรากฏว่าเอาดื่มกินมันอาจจะไปช่วยในเรื่องของ
อย่างนี้บางอย่างเนี่ยได้เออก็มีสิทธิ์
มันผุดขึ้นมาปกติเวลาเขาขุดน้ำแร่ต้องขุดลงไปป่ะพี่
ไปหาตาน้ำที่มันผ่านการกรองแล้วแต่อันนี้ขึ้นมาให้ เราเองเลย มันขึ้นมาเอง ใช่ ก็เหมือนกับที่ถ้ำอะขึ้นมาเลย อืม

แต่ว่ามันนุ่งสไตล์ใหม่นะอ่านี่

ไปดูโอ้โหรูปร่างแม่คุณ

มันไม่ใช่ตัวเอสนะมันยิ่งกว่าเอสซุปเปอร์เอสนี่ทุกครั้งเนี่ย

ข้างบนเนี่ยข้างล่างคือธรรมดานะก็เป็น

มีที่พยุงเต้าไว้ใช่เปล่า

เอาที่ผูกคอเนี่ยมาไว้ข้าง ผูกใต้ฐาน

นางก็กลับเอาแบบคว่ำลงไป

ที่หน้าอกเดี๋ยวก่อนพอมันคว่ำมาใช่ป่ะ
เสร็จแล้วสายมันก็ต้องห้อยลงมาข้างล่าง
นางก็เอาสายทั้งสองอันนี้ไขว้
แล้วก็มัดไว้ใต้ฐานหน้าอก

มันก็จะกลายเป็นแบบว่าแทนที่

ก็กลายเป็นโลคัสคว่ำลงไป
แล้วก็แกเห็นโอ้แม่คุณเอ้ย

แต่มองไม่เห็นมันก็เป็นบิกินี่ ไอ้ตรงที่ไม่เซ็นเซอร์ฉันว่าน่ากลัวกว่า มันก็เป็นบิกินี่ ใช่

ยิ่งแบบมองหนักเข้าไปอีกเลยนะภาพ

จริงมีสาวชาวอิตาเลียนคนหนึ่งนะชื่อวาเลนติน่าเนี่ยนางเป็นคนทำก่อน
แล้วเสร็จแล้วนางก็เราลงไปในโซเชียลแล้วทุกคนก็บอกว่านี่คืออะไรอะ
ผลปรากฏว่ามันก็แพร่กระจายไปทำให้แบรนด์แฟชั่นของออสเตรเลียแบรนด์หนึ่งเนี่ย
นำนางสาววาเลนติน่าเนี่ยนะเอามาเผยแพร่แล้วก็ทำให้ผู้หญิงทุกคน
เนี่ย ใส่แบบนี้บ้าง ลองดูไหมแต่ว่าขอบอกอย่างนี้นะคะว่าต้องมีหน้าอกเท่านั้น ใส่แบบนี้ เดี๋ยว
ถึงจะเกาะอยู่ ไม่อยู่มันก็ลื่นแพลดลงไปไงคะ ไม่งั้นมันจะอยู่ได้ยังไง

วิศวกรรมศาสตร์ของคุณเนี่ยนะฮะ

ชุดว่ายน้ำเนี่ยเขามีไว้สำหรับไม่ว่ายน้ำนะ ที่มีอยู่ทุกวันเนี้ย เอาไว้เดินอยู่ขอบสระกับริม โอเคโอเคโอเค เอาไว้ถ่ายเอาไว้เดิน
ถ้าใส่น้ำต้องปิดเลยต้องไปแบบสปอร์ตสปอร์ตเอาไว้สนว่ายน้ำ
แต่ถ้าไอ้ชุดว่ายน้ำทั่วไปที่ดูหรูหราสวยงามแขนข้างเดียวนู่นเนี่ย ว่ายไม่ได้พอง้าง ปั๊บ หล่นพลุลงมาทันทีไม่ได้ เล็กๆอะไรอย่างนี้ ยิ่ง ทะเลด้วยนะ

ใช่เพราะว่ามันจะ ต้องยืนหนีบไว้อย่างนี้ตลอดเวลา

เป็น dental floss ทันที พูดจะเห็นภาพกัน

Fashion Week นะ Paris Fashion Week ค่ะ

สนับสนุนโดย Sparkle สูตรใหม่ Icy Freeze
ฟันขาวขาวเย็นยาวนาน
จะพาไปดูลูกสาวดิฉันชมพู่นะคะ
อารยาเขาไปแบบว่าดูแฟชั่นโชว์

เดี๋ยวนี้นางมาแบบว่าไปแบบว่า

ตอนนี้ในช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งก่อนว่า
เป็นช่วงที่แบบว่าดีไซเนอร์ของปารีส

คือในหนึ่งปีเนี่ย
ทำเสื้อเป็นเรียกว่าแพะอปอกเต้ก็คือเสื้อสำหรับ เขาเรียกว่าเสื้อโหลเสื้อเสื้อสำเร็จรูป อย่างที่เราใส่อย่างเงี้ยเนี่ย ก็เรียกอย่างเงี้ยเสื้อสำเร็จรูป อืมค่ะ
เท่านั้นเองว่าฉันต้องการแบบนั้นเนี่ย
แต่เขาก็จะทำให้สมัครเฉพาะคุณซึ่งจะแพงมากเลย
อีกอันหนึ่งป๊อกเต้นั่นคือเหมือนสำเร็จรูป
เขาก็แต่งกันโลกแตกหมดเลยนะจ๊ะ

ถูกต้องค่ะไปดูชุดแรกก่อน
อ่าชุดแรกนี่เป็น ชุดแรกอันไหนเนี่ย
เป็นชุดนะฮะสีชมพูเลื่อมรายประพัดสอนแบบนี้

ซึ่งก็อันตรายนะสำหรับอย่างพวกเธอทั้งหลายถ้าสมมุติไม่ใช่นางแบบจริงหรือว่ารูปร่างดี

อันนี้เนี่ยเป็น

ไม่เคยได้ยินเลย
เดี๋ยวนี้มันจะมีแบรนด์ใหม่เยอะแยะมากมายแต่ก็ดังแล้วนะ

อันนี้ก็จะเป็นดีไซเนอร์ใหม่เป็นชาวรัสเซียนะคะ
นางก็ไปถ่ายรูปคู่ด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้นางนะฮะก็ ใส่ชุดของนี่แหละ

ซึ่งก็ดีไซเนอร์คนนี้เขาเคยเป็นนางแบบมาก่อนนะ

ก็เป็นชุดงานแต่งงานของนางเหมือนกันนะยี่ห้อนี้
แต่ว่าอันที่เป็นให้สื่อมาสัมภาษณ์ไงนะฮะ

โอเคเจ็ดโชว์แล้วนะไม่วันหนึ่งอาจจะดูสักสามสี่โชว์

ตอนเดินพรมแดงมาแล้วใช่ก็ดูสวยงดงาม
ก็เปิดร่องอกแบบว่าให้มันลุกดูสุดลิสุดเด็ด
เป็นไงโอเคไหมนี่เลิศกว่าอีกหนึ่งคนที่เดินเป็นนางแบบ
ก็นั่นน่ะสิ นั่งอยู่เนี่ยนางแบบจะ ด้วยซ้ำไป แต่จะบอกว่านี่นี่น้อยนะ
นี่น้อยแล้ว ที่เขาไปดู คนอื่นยิ่งกว่านี้นะ โอ้โห
ที่เนี่ยเคยไปเหมือนกันนะ พอเดินไปอยากกลับเลยนะ
อ้าว น้อยเกินไปเหรอของคุณแม่ น้อยมากเลย
ละคนมาแบบว่าโอ้โหใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่นั่นเป็นเรื่องธรรมดามากแล้วไม่มีใครมองใครนะ
เป็นเรื่องธรรมดา ถูก เต็มมาอยู่แล้ว
ไปดูแพงเหมือนกันข่าวต่อไปนะคะก็คือรถคันใหม่ของเบลล่ารานี
ซึ่งโด่งดังมามากเลยนะตอนนี้ก็มีงานไม่หยุดเลยทีเดียว
มาดูนะคะว่ารถคันใหม่ของน้องเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวก่อนเอาที่มาก่อน
เมื่อหลายปีก่อนนะฮะตั้งแต่อยู่มสามเนี่ยเบลล่าเนี่ย
มาเป็นนักแสดงช่องสามแล้วมาเรียนการแสดงเนี่ยนั่งรถตู้มาเรียนนะ
ปี แล้วความสำเร็จวันนี้ของเบลล่านั้นไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าปุบปับมา
แล้วก็เรียกว่าลอยมารก็เริ่มเล่นจากลอยมารมามาจนถึงบัตรนี้เนี่ยนะฮะ

พรีเซนเตอร์โฆษณาต่างมากมาย
อีเวนต์อีไม่เว้นมีหมดนะคะ
ไม่นับละครต่อทันที
ทั้งบุภเพสองแล้วก็ที่ถ่ายอยู่สองเรื่องสามเรื่องเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งซื้อบ้านและ
โอเคเจ็ดล้านบาทน่าจะเป็นซื้อเงินสด
นี่ตังทอนเหลือมาซื้อรถเล็กให้พี่คันสิ

สวยและแพงค่ะสมฐานะ
เย่ ดูแลนะโอเค
นะเราชอบนะคนที่แบบว่ายังอยู่ในวัยอย่างนี้

อ้าวคุณแม่นี่
เป็นรถที่เหมือนสร้างมาเพื่อแบบพรัง
มันดูเป็นเสียดูโก๊ะกังอย่างนี้

หนุ่มกัญชัยมีตั้งหลายคัน อันนี้ไงก็ดี

ฉันก็มีสปอร์ตนะเวลามองลงมา
คุณแม่ขับสปอร์ตคุณแม่ใส่หมวกปีกกว้างด้วยไง

คุณแม่เป็นคนพูดเองวันนั้นใส่หมวกปีกกว้างแล้วใส่แว่นใหญ่

อะไรแบบนั้นเอ้าช่วงหน้าค่ะ
ไปตามส่องหนุ่มปริศนาร่วมดินเนอร์คุณเมย์กับคุณแป้ง

เดียวค่ะ

ดใหม่ จัดการสิ่งสกปรกที่มองไม่
เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ ไลน์ ทู
เดย์อัปเดตทุกเรื่องสำหรับทุกคน กลับ ใส่ไข่บันเทิงสักที่นิดหนึ่ง ก็ไปตาม ตามส่องหนุ่มปริศนาร่วมดินเนอร์แก๊งเมแป้ง ไหนอะ ไหน ใครได้อะไรอีกอะ
คนสงสัยว่านี่มันจะเป็นการเปิดตัวหนุ่มใหม่หรือเปล่า
เรียกว่าทำเอาขาเมาส์เนี่ยตั้งโต๊ะรอเผือกกันไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่ล่าสุดวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

ไม่รู้ไงว่ามากับใครหรืออะไรยังไงคะ
ไปจ้าเอกับภาพในอินสตาแกรมของสองสาวเพื่อนซี
อย่างคุณแป้งออนจิราแล้วก็คุณเมพิชชนาธิ์
ที่ทั้งคู่ลงเอาไว้หลังจากที่ไปดินเนอร์
แต่ที่คนจับตาเนี่ยก็น่าจะเป็นนุ่มในภาพค่ะ
เพราะว่านอกจากไฮโซไนหนุ่มคนสนิทของสาววุ้นเส้น

อันทางด้านขวาเนี่ยอันนี้ก็คือ
คุณนาย รอเชียว นั่นวุ้นเส้นนี่
ปริศนาอีกคนนึง อยู่ระหว่างคุณแป้งกับคุณเมย์
แหละงานนี้เหล่าขาเมาส์เองก็เลยไปสืบกันให้ควักเลยค่ะ
หนุ่มปริศนาที่ว่านี้เป็นใครกันแน่นะ
แล้วคนนี้มีความสัมพันธ์อะไรกับสาวในแก๊ง
จะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นหวานใจคนใหม่
ของคนอะไรสักคนหนึ่งในแก๊งนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเขาก็ไปพยายาม
ตอนนี้ยังไม่รู้
เอาเป็นว่าส่วนหนุ่มปริศนาคนนี้จะเป็นใครนั้น
ต้องรอฟังจากสาวในแก๊งกันเอาเองนะคะ

ของแบบนี้ก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอ?
เวลาไปกินข้าวกับผู้ชาย เป็นได้ไหมคะคุณแม่
เป็นได้สิเป็นเพื่อนกันก็ได้เหม็นต้องเป็นแฟนแหละ

เสียงบริสุทธิ์สดใส เป็นเพื่อนก็ได้
อันนี้บริสุทธิ์กว่าไปดูอันนี้ดีกว่า
น้องอลันอลินลูกของโอปอลกับหมอโอ๊ค
น่ารักมากเข้าไปโรงเรียน
แล้วน้องสองคนไม่ร้องไห้เลยกับการไปโรงเรียน

แทน

ไหนดู ได้รถ ยี่ห้อนี้เหมือนยี่ห้อ ผลิตภัณฑ์เด็ก

กระดาษเปียก ใช่ อะไรคือรถธรรม
นี่ รถธรรมชาติ รถธรรมชาติ

อันนี้ไม่รอให้น้องขึ้นเลย
ฉันตามนะโหฉันหลงรักเด็กสองคนนี้มาก

วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะก็ขอให้มีความสุขกับ

แล้วก็ให้ผู้สูญเสียทุกท่านค่ะ